ช่วงนี้นะคะอยากจะไปเอาใจช่วย
สุนัขเพศเมียตัวหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เขาพยายามที่จะวิ่งตามออกตามเจ้าของไป

เพราะว่าเหล็กซึ่งเป็นประตูนี่เสียบอยู่ท้องเขา
แต่ว่าสุดท้ายนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาช่วยไว้ได้จนสำเร็จนะคะ
เจ็บ เจ้าหน้าที่กู้ภัยนครราชศรีมาค่ะให้ความช่วยเหลือชื่อเจ้าหมูหยอง
เป็นสุนัขเพศเมียอายุแปดปีแล้วนะคะ
หลังจากที่ถูกประตูเหล็กแหลมเสียบเข้าที่ช่วงท้องค่ะ
เกิดที่ถนนสืบสิริตำบลในเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ระหว่างการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันมัดปาก
เพราะว่าเจ้าหมูหยองนั้นเขาเจ็บแล้วเขาก็กลัวนะคะ
เขาก็เลยกลัวว่าจะกัดเจ้าหน้าที่เอานะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ใช้เครื่องอุปกรณ์ตัดถ่างงัดประตูเหล็กออก
ท่ามกลางไทยมุงที่มาต่างร่วมลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหมูหยองนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ยี่สิบ นาทีค่ะ
นำสุนัขออกจากเหล็กแหลมได้ก่อนที่จะนำตัวเจ้าหมูหยองส่งโรงพยาบาลนะคะ
คุณเจ้าของก็คือคุณสิริธรสสิธรสองจันทึกอายุ สี่สิบเก้า ปีนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเปิดประตูทิ้งไว้
ช่วงสามีขับรถออกไปทำงานเลยปล่อยสุนัขที่เลี้ยงไว้ออกไปเดินเล่น

แล้วก็เข้าไปทำธุระส่วนตัวภายในบ้านค่ะ

เจ้าหมูหยองถูกเหล็กเสียบติดอยู่กับประตูหน้าบ้าน

คุณสาธิธรก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยไว้ได้ค่ะ